ขนมในวัฒนธรรมข้าวมีวิธีการทำขนมได้หลากหลายรูปแบบ
เพื่อให้ขนมสุกพร้อมกับรสชาติในแบบเฉพาะตัวของขนมแต่ละชนิด
เช่นกรรมวิธีการนึ่งที่ขนมจะสุกจากการนึ่ง
ซึ่งมีไอน้ำช่วยรักษาความชุ่มชื้นของผิวขนม
และจะช่วยรักษารูปร่างของขนมให้น่ากิน
แต่วิธีการนี้จะต้องระวังการตั้งไฟนึ่งไม่นานเกินไป
ไม่เช่นนั้นขนมจะเสียรูปและเละได้
นอกจากนี้ยังมีกรรมวิธีการเผา
ซึ่งทำให้ขนมสุกได้เช่นกัน
และยังได้รสชาติความหอมจากการเผาอีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน